จากเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุยิงเจ้าของปั๊มน้ำมัน

เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าปมก่อเหตุคือที่ตั้งไว้สองประเด็น
คือขัดแย้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจ
แต่ว่าชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่าเจ้าของปั๊มและภรรยาเป็นคนดีนะครับ
หลังเกิดเหตุคนร้ายบุกยิงนายประชาวรทัศน์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วก็นางปาริดาวรทัศน์บาดเจ็บสาหัส
ซึ่งทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันอยู่ในอำเภอเมืองสะแก้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีทัชชัยปิตานีระบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกพิรมจันทราพิรม
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองสะแก้ว
นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะครับ
พลตำรวจตรีทัชชัยบอกว่า
ได้รับคำสั่งมาจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง

เนื่องจากถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน
และเป็นการกระทำโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ซึ่งขณะนี้การสืบสวนสอบสวนมีความคืบหน้าไปมาก
ก็ได้ข้อมูลจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทาง
คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีนะครับ

ไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ก็ตาม
รวมถึงตำรวจได้สอบสวนพยานบุคคลในที่เกิดเหตุไว้หลายปากแล้วนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่อาจมีผู้อื่นที่รู้เห็นและวางแผนอยู่เบื้องหลังด้วย
ส่วนปมการสังหารสันนิษฐานไว้สองประเด็นก็คือ
ขัดแย้งเรื่องส่วนตัวและปมปัญหาเรื่องธุรกิจครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียด
แต่คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว
แต่ก็ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนนะครับ
แล้วก็จะทราบตัวและติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ในเร็ววันนี้ครับ
ขณะที่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าครอบครัวทำธุรกิจเปิดปั๊มน้ำมันได้ประมาณ ห้า ปี

ส่วนตัวเธอเองก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะครับ

ได้นำส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก่อนจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ส่วนนางปาริดาผู้บาดเจ็บขณะนี้ถูกย้ายจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ล่าสุดนั้นอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
แล้วก็ตำรวจให้ความคุ้มครองพยานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกสาวรวมถึงผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ด้านของนายดำรงฤทธิกิติวราพรอายุ หกสิบเจ็ด ปี

บอกว่าช่วงเวลาประมาณตีห้าเศษในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
คือตัวเขาเองกำลังนอนอยู่บนเตียงหน้าบ้านนะครับ

ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัด
หลังจากสิ้นเสียงปืนสักพักหนึ่งนะครับ

ซึ่งรู้จักกันนะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันเลย

มาส่งเสียงเรียกมาส่งเสียงแล้วก็มาเคาะประตูกระจก

แล้วก็ส่งเสียงแบบนี้คุณบอกหนูถูกยิงหนูถูกยิง

คุณดำรงฤทธิ์ได้เรียกแม่บ้านที่ดูแล
ให้มาช่วยเหลือนำนางปาริดาไปส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
โดยขณะนั้นนางปาริดายังสามารถเดินขึ้นรถเองได้
พร้อมกับนำนายประชาผู้ถูกยิงอีกคนไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่านายประชาเสียชีวิตในที่สุดนะครับ

ส่วนใหญ่รู้สึกตกใจครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากชาวบ้านส่วนใหญ่จะรู้จักมักคุ้นกับสองสามีภรรยาดี
แล้วก็บอกว่าเป็นปั๊มขนาดเล็กแห่งเดียวที่มีอยู่ในย่านนี้
สองสามีภรรยาคู่นี้เป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เวลาชาวบ้านมาเติมน้ำมันนะก็จะพูดจาดี
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นสร้างความสะเทือนใจอย่างมาก
เพราะว่าถือว่าเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจแล้วก็โหดร้าย
ทำให้ชาวบ้านตอนนี้ก็กลัวกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ